ที่เขาบุกไปจับกลุ่มกรณีที่
คนอ้างตัวว่าเป็นนักธุรกิจเกาหลี
แล้วไปหลอกเหยื่อที่เป็นอดีตพยาบาลสามคน
พร้อมกับลูกอีกสองคนให้มาอยู่ในห้องในคอนโดนี้คุณผู้ชม
แล้วมันมีการทำร้ายร่างกายเอาน้ำร้อนราดด้วย
แล้วก็เหมือนนับถือรัฐธิอะไรแปลกด้วยนะ
คือพยายามเหมือน ล้างสมองอะล้างสมองให้เหยื่อน่ะหลงเชื่อ เจ้าลัทธิเลยนะ
ครับนี่ เดี๋ยวใครตบฮะเนี่ย เรื่องเรื่อง ของการลงทุนต่างๆด้วยนะ
อีกอย่างหนึ่งนะให้ทุก คนที่ถูก กักขัง ไว้เนี้ย เอ็งไป สั่งให้เขา ตบลูก ทำไมอะ ค่ะ

คุณในในห้องนี้มัน มีเด็กผู้ชายด้วยนะ Stop.

แต่ให้เด็กผู้ชายแต่งเป็นเด็กผู้หญิงด้วย
เพราะว่าเจ้ารัฐธิเป็นสาวประเภทสอง
ก็เหมือนกับเนี่ยในสองคนนั้นที่โดนจับ
ฮารุก็เป็นผู้ชายแต่ก็แต่งตัวเป็นผู้หญิง
ทีนี้อีกคนนึงคือนายตรีเพชรัตน์
เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยลองฟังเรื่องนี้ก่อนค่ะ

เมื่อวานนี้ที่ตำรวจกองบังคับการสืบสวนนครบาล
เข้าไปช่วยเหลือเหยื่อที่อยู่ในคอนโดนี้
นี่โดนขังอยู่ในนี้นี่สองสามปีแล้วนะคะ
โดนทำร้ายอยู่ในคอนโดหรูแถวบางพลัดด้วย ใครเป็นค
ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปไปบุกจับกลุ่ม
อันนี้ก็คือเหยื่อเหมือนกันเห็นรอยที่ไหล่ด้านซ้ายไหม
รอยของการโดนน้ำร้อนเนี่ยราดค่ะคุณผู้ชม
ผู้เสียหายสามคนเป็นอดีตพยาบาลนะ
ชื่อเป็นอัญมณีหมดเลยค่ะไข่มุกพลอยไพลิน
แล้วตามเนื้อตามตัวก็มีแผลโดนน้ำร้อนลวก
ยังมีเด็กอีกสองคนเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นนั่งอยู่ตรงเตียงเนี่ย
เด็กชายอายุหกปีเด็กหญิงอายุสิบปี
เด็กสองคนนี้เป็นลูกของไพริน
ซึ่งเด็กก็มีแผลฟกช้ำที่ใบหน้าเพราะว่าอะไรอะโดนตบ
ส่วนใครตบเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
แต่ว่าเมื่อวานนะคะตำรวจไปจับกลุ่มตัวได้
คนที่อ้างตัวว่าเป็นนักธุรกิจชาวเกาหลีสองคน
คนแรกคือนายฮารุฮวังสิริค่ะ
คนนี้แหละเป็นต้นเรื่องเป็นตัวการเลย
เหยื่อมาให้มาอยู่ด้วยกันพาไปสาบงสาบาน
ส่วนอีกคนนึงที่จับกลุ่มตัวได้คือนายตรีเพชรรัตนเพชร
คนนี้เป็นเหมือนกับคนรับคำสั่งของนายฮารุอีกทีหนึ่ง
คนนี้คือนายตีเพชรรัตน์นะคะและผู้หญิงก่อนหน้า

อันนั้นน่ะคือนายฮารุนะคะเป็นคนที่เอ่อเป็นต้นเรื่อง ครับ
แล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้ตรีเพชรรัตน์เนี่ยนะ
เป็นคนทำร้ายร่างกายเอาน้ำร้อนมาลวกมาราดเหยื่อค่ะ
สองคนนี้โดนดำเนินคดีหนักแน่นอน
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วก็ร่วมกันขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลัง
ถามว่าเพราะอะไร ตำรวจถึงรู้แล้วตามเข้าไปจับกลุ่มตัวได้ ครับ
มาจากที่อดีตสามีของนางสาวไพริน
นางสาวไพรินมีลูกสองคนนะอย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ย
อดีตสามีคือในแบงค์ในแบงค์เนี่ยไปแจ้งตำรวจ
ให้ตำรวจมาช่วยอดีตภรรยากับลูกที่โดนขังอยู่ในคอนโดแห่งนี้หน่อย
เขาก็เล่าให้ฟังค่ะว่าปลายปีหกสามเนี่ยนะ
อดีตภรรยาเนี่ยพาลูกไปอยู่กับทางฝั่งผู้ก่อเหตุ

เมื่อตุลาที่ผ่านมาเนี่ยภรรยาส่งข้อความ
หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยข้อความที่ภรรยาส่งมานะ
บอกกับอดีตสามีว่าเป็นหนี้ต้องการตังค์ไปปิดยอด
อดีตสามีก็ให้ตังค์ไปหกหมื่นบาท
แล้วอดีตภรรยาส่งแชทมามาขอความช่วยเหลือค่ะ
บอกว่าโดนน้ำร้อนราดโดนสาดน้ำร้อน

อดีตสามีเลยแจ้งความค่ะแจ้งให้ตำรวจเนี่ยบุกเข้าไปช่วยเหลือครับ
นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังอดีตสามี
เขาเล่าเหตุการณ์เขาเล่าเรื่องกันหน่อยค่ะ

บังคับให้อดีตภรรยาผมเนี่ย
หรือแม่ของเด็ก ตบหน้าลูกสาวนะครับ
แล้วก็ให้ลูกชายเนี่ยดู

ให้เด็กเนี่ยเกลียดชังแม่ของตนเอง
แต่ให้ไปรักผู้ร้าย
เห็นเห็นว่ามีการฝึกยูโดแล้วก็คือมีการกระชาก
มีการ ถีบนะครับกระทืบ
แล้วก็มีให้คนคุมอีกคนนึง กระทำด้วย นะครับ

ก็คือมีการเฝ้าเวรยาม
ช่วยกันไม่ให้เฝ้าไว้ไม่ให้หนีห้ามออกจากห้อง

ทำไมกลายเป็นรัฐธิที่ต้องหลอกให้มาร่วมลงทุนอะไรแบบนี้หนึ่งนะ

เพราะว่าเด็กยังถูกทำร้ายเลย
ใช่ คือเขาบอกว่าเป็นการล้างสมองเหยื่อ

กล่อมอดีตพยาบาลสามคนให้ลาออกจากงานประจำ
กล่อมให้เลิกกับสามีแล้วก็เอาลูกมาอยู่ที่นี่
ครับ ทีนี้ก็พาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยการไปสาบงสาบานว่าพวกเราเนี่ย
จะดูแลกันไปจนวันตายนะทำให้เหยื่อตายใจ
แล้วเด็กสองคนนะที่ตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
พบว่ามีรอยช้ำตามใบหน้าถาม เด็กว่าโดนอะไรมา ค่ะ
บอกว่าโดนตบครับโดนตบค่ะ
ทั้งสองคนนะโดนผู้ใหญ่ตบนะถามว่าเจ้ารัฐธิสั่งอะไรคุณ
สั่งให้พิสูจน์ตัวเองให้ผู้ใหญ่ลองตบเด็กดูสิ
ตบเด็กกล้าไหมพิสูจน์ตัวเองหน่อยซิว่ากล้าตบเด็กไหม
แล้วก็ตบจริงอะ โอ้โหมันรุนแรงอะไรกันนะคุณ ใช่ค่ะ
ทีนี้พอคนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเฮ้ยมันมีแบบนี้จริงเหรอ
คือเขาใช้ทฤษฎีเหมือนกับเป็นการล้างสมอง
พอเหยื่อแบบเริ่มตายใจแล้วไงว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอด
เราจะเป็นพี่น้องกันก็อ้างเรื่องเกี่ยวกับการขาดทุนเป็นหนี้
ต้องไปหาต้องไปหาตังค์มาให้ได้นะ
พอหาไม่ได้หาเงินไม่ได้วันละหกหมื่นก็มีการเอาน้ำร้อนลาดแบบนี้

ใช่แล้วตัวนายฮารุที่บอกว่าเป็นสาวสอง

เหยื่อไม่ได้มีแค่อดีตพยาบาลสามคนและลูกอีกสองคนนะ
คุณผู้ชมยังมีผู้เสียหายอีกเป็นสิบเลยค่ะ
บอกว่าโดนแบบนี้เหมือนกันแล้วก็เสียเงินไปเนี่ยเป็นหลักแสนหลักล้านเลยนะ
ล่าสุดตอนนี้ตำรวจกำลังเอาตัวผู้ต้องหามาสอบสวนเพิ่ม
ก่อนจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาตลิ่งชันนะฮะ